ในโอกาสที่กองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า
พัชรกิติยาภาครบรอบ สิบ ปี
จึงได้จัดเตรียมกิจกรรมดีขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมนะคะ
เป็นกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ต้องขังหญิงนะคะ
ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมปีหน้านะคะ
บริเวณเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
จะมีการจัดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะคะ
นั่นก็คือกิจกรรมการแข่งขันวิ่งปั่นจักรยาน

ของการดำเนินงานในโครงการกองทุนกำลังใจ
เพื่อนำรายได้สมทบเข้าโครงการสนับสนุน
และสร้างกำลังใจให้กับกลุ่มผู้ที่ก้าวพลาดในชีวิต
สามารถกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะคะ
นางกันนิกาแสงทองรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
กล่าวถึงโครงการนี้นะคะบอกว่ามีเป้าหมายหลายประการ
ทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง
ซึ่งก็เน้นไปที่กลุ่มผู้ต้องขังหญิง
และเด็กที่ติดเป็นผู้ต้องขังติดอยู่กับผู้ต้องขังนะคะ
โดยการสร้างอาชีพให้เลี้ยงตัวเองได้ครอบ
เลี้ยงครอบครัวได้หลังจากที่พ้นโทษไปแล้ว
จากแนวพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ด้านนาวาโทเอกสิทธิ์เอี่ยมยิ้มนะคะเป็นรองประธานจัดงาน
คาดว่าจะมีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขัน
วิ่งปั่นจักรยานไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะคะ
แล้วก็มีการวางแผนจัดโครงการนี้ต่อเนื่อง
เป็นประจำทุกปีเลยหลังจากนี้ไป
และในปีนี้ค่ะช่วงเช้าก็จะมีการแข่งขันวิ่ง
แข่งขันปั่นจักรยานส่วนในช่วงเย็นทั้งสองวัน

มีคอนเสิร์ตวงโอเคสตรานะคะจากวงดุริยางทหารเรือ
ซึ่งจะบันเลงบทเพลงพระราชนิพล
ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทย
และยังมีศิลปินจากผู้ต้องขังทันทะสถานหญิงชนบุรี
ร่วมร้องประสานเสียงเพลงพระราชนิพนธ์อีกด้วยค่ะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ
ทรงประธานเอาไว้ก็คือว่าเป็นการให้กำลังใจเกี่ยวกับผู้ต้องขัง
คือในงานเราเนี่ยเราจะนำผู้ต้องขังที่เป็นผู้ต้องขังชั้นดีเนี่ย
มาช่วยมาช่วยในงานนะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสเขา
เป็นการ ที่จะทำให้เหมือนเป็นการฝึกอาชีพนะครับ
เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่เขาจะออกสู่โลกภายนอก
หลังจากที่ปล่อยออกจากเรือนจำ
สำหรับในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ซึ่งก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนิน
พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ทรงพระดำเนินร่วมในขบวน
รวมถึงผู้ที่สมัครในรอบมหากุศลนี้จำนวน ห้าร้อย คนด้วยนะคะ
เป็นการร่วมเดินวิ่งในระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรค่ะ